ทีนี้มาดูเรื่องนี้ค่ะคลิปนี้หลายคนดูแล้วแบบอมยิ้มอะค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะมีพระสงฆ์สิบหกรูปค่ะหลังจากเสร็จกิจนิมนต์แล้วก็กำลังจะกลับนะคะ
ทีนี้พระก็ต้องช่วยกันเข็นรถนะคะคุณผู้ชมค่ะไปดูคลิปค่ะ

เลยต้องสามัคคีพระสงฆ์ดันรถ

ล้อจมแล้วล้อจม
ฮะเฮ้ยข้าวเขาหายหมดแล้ว

ญาติโยมบอกก็ทางรัฐค่ะหลวงพ่อหลวงพี่มาทางนี้ดีกว่า

เนี่ยพระสงฆ์สิบหกรูปนะคะจากวัดมงคลธรรมนิมิตรค่ะ
ทั้งดันทั้งเข็นนะคะรถสองแถวสีแดง
ติดลมอยู่กลางทุ่งนาในพื้นที่หมู่สอง
อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองค่ะ
คลิปนี้แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ
รถสองแถวที่รับพระสงฆ์มาจากปฏิบัติกิจนิมนต์

ปรากฏว่าคนขับขับมาตามทางที่ชาวบ้านบอก
บอกว่าเป็นทางลัดอันนี้ไปเลยตรงนี้เป็นกลางทุ่งนา
ทางลัดปรากฏว่าพอขับไปจริงมันเป็นทางดิน
ถนนก็แคบหลายช่วงรถผ่านยังไม่ได้เลยค่ะ

ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันนะคะ
ช่วยกันทุกอย่างเพื่อที่จะกลับวัดกันอย่างปลอดภัย
พระครูนิมิตธรรมาธรเจ้าอาวาสวัดมงคลธรรมนิมิตร

บอกว่าเมื่อวานนี้ได้รับกิจนิมนต์ไปงานบวช
หลังจากเสร็จกิจนิมนต์แล้วก็จะกลับวัด
ก็มากันสิบหกรูปนะคะโดยสารรถสองแถวกันมา
ซึ่งคนขับรถสองแถวก็ถามเส้นทางจากชาวบ้าน
ชาวบ้านก็บอกมาทางนี้เลยทางรัฐ
ช่วงแรกเป็นทางปูน ทางดี ทางดีเลย
เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กขับไปเรื่อย

ขับไปเรื่อยย่าเพียบเลยทีนี้
เริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ใช่เริ่มไม่มีทาง
แล้วทางก็แคบลงแคบลงแคบลง
ไม่มีทางให้รถผ่านนะคะรถก็เสียหลักตะแคงนะคะ
ล้อด้านข้างเนี่ยตกไปในนาข้าวของชาวบ้าน
พระทั้งหมดก็ต้องคลานกันออกมาจากรถสองแถว

ลานออกมาช่วยกันยกรถขึ้นมาจากโครน
แล้วก็ช่วยกันเข็นให้ท่านเจ้าอาวาสเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ
โยมเขาบอกว่าให้ล็อกคลองไปเลยถึงถนนใหญ่ทีนี้ก็ไอ้ความว่าเห็นถนน
มันดีก็ข้ามไปอีกฝั่ง มันเป็นถนนคอนกรีตก็ข้ามไปก็มีทางแล้วก็ไปลูกหลัง มันมีล้อวิ่งสองล้อทางก็คงไปได้
ก็ไปจะสุดถนนแล้วมันเป็นทางเร็วทางมอเตอร์ไซค์
อีกทางนั้นเขาขุดเป็นเป็นท่อ ต้นไม้มันขึ้นก็ คุยกับโชเฟอร์ว่าถ้ารถพลิกไปเนี่ยเดี๋ยวหล่นหมด
เลยพอสุดคำก็พลิกเลยดีไปติด โขดโขดโขดดินติดตรงกลางพอดีพระ
หกลูกก็มาหยุดเทมาแทบเดียวดีว่าได้สติหน่อยก็ เอาใจเย็นๆก็ค่อยออกค่อยออกแล้วก็ช่วยกันยกรถข้ามมาแล้วก็ดันใส่ไปพอจะถึงถนนใหญ่ถนนขาดอีก โอ้โห
ท่านเจ้าอาวาสเล่าไปก็อมยิ้มไปนะคะ
ก็คือต้องช่วยกันทั้งลากทั้งเข็นรถสองแถวไปประมาณสักสองร้อยเมตรนะคะ
จนไปถึงถนนใหญ่ก็ถึงจะสามารถเอารถออกมาได้
ญาติโยมก็เผยแพร่กันต่อในโลกออนไลน์จนเป็นที่ฮือฮานะคะ

ก็เล่าให้นักข่าวของเราฟังแบบติดตลกอะค่ะว่า

ตอนนี้ถ้าใครลองไปดูตรงจุดเกิดเหตุจะเห็นหลักฐานเลย
ทั้งรอยลากรอยเท้าพระที่ย่ำดินตรงนั้นนะคะเต็มไปหมดเลยค่ะ
นี่ชาวบ้านที่บอกทางรัฐให้กับพระท่านนี้ได้ดูข่าวนี้หรือยังคะ
บอกทางผิดนะคะพระท่านต้องมาเข็นรถแบบนี้เลยอะค่ะ
เข็นทางไม่มีพลิกตะแคงยกรถทั้งทั้งเข็นเอาถนนขาดอีก
น่าเห็นใจอะไรก็เกิดขึ้นได้